ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นสาวเชียร์เบียร์นะฮะ
เธอบอกว่าเธอเองก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเธอก็ขายเบียร์ให้กับลูกค้า
ลูกค้าความจริงก็รู้จักกันดีอยู่เคยเจอกันอยู่หลายร้านในพื้นที่นครสวรรค์
พอเขาซื้อเบียร์สามขวดเธอก็เหมือนกับไปนั่งพูดนั่งคุยนั่งดื่มกินเป็นเพื่อน
แล้วเขาหาว่าเธอเนี่ยเอามือไปจับของลับของเขา เธอบอกเธอจับแค่พุง
ลักษณะล้อเล่นกันจากนั้นเนี่ยถูกตบถูกตีจนน่วมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีถูกถีบเข้าไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี่ตอนต้นคลิปต้องช่วยกันดูนะครับภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ
นี่ตรงจังหวัดตรงนี้น้องเขาบอกคือแค่จับพุงนะฮะ จับพุงเล่น
แต่เขาหาว่าไปจับของลับของเขา ไปจับของสงวนของเขา
แล้วอยู่ดีๆเขาก็โมโหแล้วลุกขึ้นมาทำร้ายเลยนะฮะ นี่ถูกตบปึ้งเข้าไปก่อนเลยหน้าชาเลย นะฮะ
แล้วมีถูกถีบอะไรอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงจับคุมเนี่ยเราจะให้ดู
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงน้องถูกทำร้ายนี่เราไม่ให้ดูแล้วนะฮะเราจะเป็นหยุดเป็นภาพนิ่งแล้วนะฮะ
แต่ว่าน้องเขาบอกเขาอยากให้เห็นว่าเขาเนี่ยจับพุงจริง นี่โอ้โห แม้แต่แม่ ค่ะ
ก็เข้าใจแหละว่าสิทธิส่วนบุคคลสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็เท่าเทียมกันหมดใช่ไหม
แต่ว่าคือ แต่คุณต้องไปตบเขากัน แม่นี่ฮะ สาวเชียร์เบียร์คนนี้อายุยี่สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เธอบอกเธอมีเป็นหลักฐานนะฮะสุดท้ายเนี่ยเธอถูกตบจนหน้าหงายนะครับ
เธอก็พยายามถอยหนีออกมานะ ลูกค้าชายคนนี้ยังตามมาแล้วถีบเธอเข้าไปอีกนะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยก็คือ พนักงานที่ เป็น สาวเชียร์เบียร์นะครับ เธอบอกว่าตอนนั้น เดินเชียร์ เบียร์อยู่ ให้เล่า เหตุการณ์วันที่คืนนั้น ได้ไหมครับ คืนนั้น
แล้วก็ไป เจอกับ ลูกค้ากลุ่ม นี้นี่แหละ นะครับ ซึ่งก็คุ้นหน้า คุ้นตา นะก็เคยเจอเจอกันอยู่ แล้ว นะครับ เข้าไปเจอ เรือค่ะ เข้าไปเจอเรือ เดินผ่าน แล้วก็ เขาไม่คุ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขา ก็
เธอบอกว่าระหว่างที่พูดคุยกันต่างคนต่างเมาทั้งคู่ก็มีการพูดจาหยอกล้อกัน
แล้วเธอก็เอื้อมมือไปจับพุงเขาเล่นอ่าจับพุงแล้วก็บีบนะฮะ
ตามภาษาคนรู้จักกัน มีเพื่อนสาวที่ทำงานอยู่กับเธอเนี่ยที่เดียวกันเนี่ยก็นั่งอยู่ด้วย
ซึ่งเขายืนยันได้ว่า เธอจับพุง จริง ๆไม่ได้ไป ล่วงเกินเขาไม่ได้เอามือไปจับของลับของสงวนของผู้ชายคนนั้น แต่ผมแบบหยอกแบบ น้อยๆดังๆนะ อะไรอะ
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้โมโหมาตบเธอ โวยวายต่อว่าเธอว่าเธอเนี่ยไปจับของลับของเขา
แล้วก็ยังถีบเธออีกเธอบอกตอนนั้นเธออายมากนะฮะมันมึนไปหมดหน้าชาไปหมดปากก็แตก
ตอนนั้นโมโหด้วยถึงขั้นอยากจะหยิบขวดเบียร์ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยลุกไปฟาดคืนเลยให้รู้แล้วรู้รอดนะฮะ
แต่ยังมีสติข่มใจเอาไว้ว่าอย่าดีกว่าตัดใจลุกหนีไปจากโต๊ะนั้นหลังจากร้านปิดเลิกงาน
นี่ดูฮะอาการบาดเจ็บของเธอเธอบอกเธอเธอทนจนร้านปิดนะฮะ
พอร้านปิดเธอก็ไปขอหลักฐานกล้องวงจรปิดจากร้านแล้วก็เอาไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับลูกค้าคนนี้นะครับ แต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเธอบอกเขาขู่เธอนะ
ขู่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโต ถ้าไม่แน่จริงไม่เจ๋งจริงเนี่ยอย่าไปแจ้งความนะทำอะไรเขาไม่ได้หรอก

เดินขายแล้วก็ด้วยความที่แบบ ไม่จริงค่ะจับพุง จับพุงแบบหยอกแบบน้อยๆหน่อยไม่ได้ไง
หนูก็หันไปถามเพื่อนแบบว่าแบบมึงกูได้จับกูได้จับของเขาจริงมันบอกว่ามึงไม่ได้จับค่ะ
กูมองกูนั่งมองอยู่ว่ามึงไปจับพุงเขา เหมือนแบบไปจับพุงแล้วแบบบีบบีบพุงหน่อยว่าเบ้นด้วยนิดหน่อยไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่แล้วลุกขึ้นตบหนู แต่เขาก็เลยโมโหเนี่ยเหรอ

ทีนี้สาวเชียร์เบียคนนี้บอกว่า
พอไปแจ้งความแล้วเนี่ย
ตำรวจเนี่ยบอกให้เธอไปหาหลักฐานมาว่า

นี่ตอนที่ถูกถีบฮะยังมีฝากรอยเท้าเอาไว้นะฮะ

เธอบอกเธองงมากตำรวจบอกให้ไปหาหลักฐานมาว่า
คู่กรณีเป็นใครแล้วเธอจะไปหายังไง
แถมยังถูกเขาขู่อีกนะครับ
แล้วตอนที่เจอกันในฐานะลูกค้าเนี่ย
จะเป็นร้านไหนก็แล้วแต่เวลาสั่งเบียร์กับเธอเนี่ย
เธอก็ไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวไม่เคยติดต่อขอเบอร์อะไรกันเลย

ร้านที่เกิดเหตุเนี่ยเขาสั่งสามขวด
เธอก็เห็นว่ารู้จักกันดีแล้วสั่งตั้งสามขวดก็มานั่งเป็นเพื่อน
นี่ฮะสุดท้ายเธอบอกเธอก็เลยไปบอกแม่
แม่ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อขอความเป็นธรรม
เพราะไปรู้มาว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นข้าราชการเกษียณ
นะฮะอายุหกสิบสามปีแล้วนะครับ
หลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมาทางตำรวจก็ได้โทรมาชี้แจงกับ
น้องที่เป็นสาวเชียร์เบียร์แล้วนะครับ

ตำรวจเขาบอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อย
มันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจกันผิดพลาด
ไม่ได้บอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาว่าคู่กรณีเป็นใคร
แต่บอกว่าให้ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเก็บไว้ได้เลย

หลักฐานที่มีอยู่กล้องวงจรปิดเนี่ยมันพออยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะสืบให้เพียงแต่ถ้าเกิดมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ย

แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วให้ไปชี้จุดที่เกิดเหตุด้วย
นี่ล่าสุดนะครับพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรี

โดยบอกว่าขอให้ผู้เสียหายมั่นใจได้ว่า
ตำรวจจะดำเนินการเอาผิดกับคนก่อเหตุอย่างตรงไปตรงมา
ตอนนี้ออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุในโต๊ะนั้นแล้วสามคนที่อยู่ในคลิปนั้นเลยนะฮะ
ซึ่งทั้งสามคนประสานว่าจะมาพบพนักงานสอบสอบสวนมามอบตัววันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุที่ไปตบไปถีบเขาเนี่ย
บอกว่าเป็นพี่ชายของอดีตนักการเมืองดังในพื้นที่นครสวรรค์นะฮะ
แล้วก็เป็นอดีตข้าราชการเกษียณรวมถึงกลุ่มคนที่อยู่ด้วย
มีรายงานว่าเป็นตำรวจระดับรองภูมิกับการในพื้นที่ภูทรภาคหก
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรไม่ว่าจะเป็นใครก็จะดำเนินการอย่างไม่มีละเว้นขอให้ผู้เสียหายสบายใจได้
ตัวให้กับ แจ้งชอบข้อหาในเรื่องของการความผิดเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะ
ซึ่งเราได้ส่งตัวให้กับผู้เสียหายไปรับการตรวจ เราก็ได้ออกหมายเรียก
เพื่อเป็นไปตามขั้นตอนระเบียบของกฎหมายนะเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
กำลังตรวจสอบครับว่าณเวลาเกิดเหตุในสถานที่นั้นมีใครอยู่บ้าง
และคนที่ทำคนที่อยู่ในนั้นทำหน้าที่อะไรนะและมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนบ้าง